คุณผู้ชมครับงานไทยเที่ยวไทยปีนี้จัดงานอย่างคึกคักทีเดียวนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ให้กับนักท่องเที่ยว

คาดการณ์กันว่าน่าจะมีรายได้ทำให้ตัวเลขการท่องเที่ยวปีนี้

เดี๋ยวไปดูกันว่าเมื่อเริ่มต้นเทศกาลไทยเที่ยวไทยแบบนี้แล้ว

ติดตามกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
แสงสีเสียงบนเวทีหมู่บ้านห้าภาค

เป็นสัญญาณเชิญชวนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว

เริ่มจากโซนภาคใต้ปากใต้ปักหมุดหยุดเวลา
เจดีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจำลอง
จากนครศรีธรรมราชตั้งตรงานอยู่ค่ะ
จุดนี้นะคะมีโซนร้านที่ออกบูธ

และซุ้มอาหารอร่อยในบรรยากาศใต้โหนด
ภาคตะวันออกยกชุมชนตลาด หนึ่งร้อย ปี
ของจังหวัดฉะเชิงเซามาไว้ภายในงานค่ะ

ขนมสัมปันนีเสวยของร้านป้าวาน
ตลาดบ้านใหม่แปดริ้วที่ทำกันแบบสด
ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานแซ่บหนัวกับพระธาตุพนมจำลองสูงขนาด สิบ เมตร
พร้อมกับเครื่องสการะบายสีพญานาคเจ็ดเซียน
ต้นกระทูบยักษ์ นิทรรศการตามรอยธรรมราชาและบุญจาริกในอีสาน
สาธิตธรรมโคมไฟพาแรงบ้านวังน้ำหมอกน้องคาย
ที่ใช้ประดับรับแขกบ้านแขกเมืองและชิมอาหารถิ่นอีสาน
ภาคกลางสุขกลางใจใกล้แค่เอื้อมกับบ้านเรือนเจ้าพระยา
บ้านเรือนไทยจำลองใต้ถุนสูงสองเมตร
พร้อมกับจำหน่ายสินค้าอาหารต่างๆทั้งโอท็อปหัตถกรรมและงานศิลป์
ภาคเหนือเหนือฝันล้านแรงบันดาลใจ
กับความงามของสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงดอยตุงเชียงใหม่
ที่ถูกจำลองขึ้นด้วยแรงบันดาลใจของภาคเหนือ

พร้อมกับวิถีชีวิตและการแสดงทางวัฒนธรรม
ของคนไทยภูเขาสิบชาติภัณฑ์ในศาสตร์และศิลป์แบบชาวเหนือ

จะช่วยให้รายได้จากการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี

ค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาชมงานนะคะ
ซึ่งเราคาดหวังว่าในปีนี้จะมีผู้เข้าชมงานประมาณ เจ็ดแสน คนนะคะ
รายได้ที่หมุนเวียนจากการที่ผู้ประกอบการร้านค้านะคะชุมชนต่างๆ
นำสินค้าของตัวเองมาจำหน่ายในงานนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เราคาดหวังว่าการเดินทางท่องเที่ยว
จากการที่ได้ชม ได้ช็อปแล้วก็ได้วางแผนการเดินทางของนักท่องเที่ยวในปีนี้แล้ว
เราคาดว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากการท่องเที่ยวคนไทย
และการชมการสาธิตขั้นตอนการเจรนายพลอยเมืองจันทร์ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับกิจกรรมประมูลของจากภาคต่างๆเพื่อนำรายได้จากการประมูลไปช่วยภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอีกด้วย
เทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ที่สวนลุมพินีค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราทีวีรายงาน